คราวนี้เนี่ยไอ้ฮูย่าที่เราร้องเนี่ย
มันจะไม่เหมือนกันกับหน่วยซิลเวลาเขาเปล่งเสียง

เขาพลังขนาดไหนคุณหน่วยที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี
ใช่ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะคะในภารกิจครั้งนี้
หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจช่วยทั้ง สิบสาม ชีวิต

เมื่อวานค่ะหน่วยซิลทั้งหมดเลยนะเป็นร้อยนาย

เดินทางกลับไปที่ฐานทัพเรือแล้วก็แน่นอนค่ะ
บรรยากาศเมื่อวานนะอบอุ่นมากคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ก็เนี่ยเตรียมดอกกุหลาบแดง

ใช่แล้วค่ะโดยที่กองการบินทหารเรือ
กองเรือยุทธการก็มีการจัดพิธีต้อนรับกำลังพลของกองทัพเรือ

หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจและคณะทั้งหมด
เดินทางโดยเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ กองทัพอากาศ
และเครื่องบินแอมแบร์ของกองทัพเรือ
ก็นำโดยพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ

แล้วก็มีชุดแพทย์เวชศาสตร์ใต้น้ำ

กรมสรรพวุฒิทหารเรือแล้วก็กรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือ

นี่เป็นช่วงเวลาที่รออยู่

ก็เดินทางมาถึงที่สนามบินอุตภัว

เมื่อไหร่ซิลของเราจะเดินลงมาสักที
เพราะว่าเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวเหมือนกันนะคุณนะ
แล้วก็เมื่อวานนี้มีพลเรือเอกรังสฤษฎิ์สัตยานุกูล
ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเป็นประธานในพิธีต้อนรับนะคะ ครับ
แล้วก็คล้องพวงมาลัยให้กับหน่วยซิลกำลังพลต่างค่ะ

ลงมาแล้วได้ยินเสียงกรี๊ดนะ ใช่
เพราะว่าหน่วยซิลเขาปฏิบัติภารกิจลับในหลายภารกิจ

สงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการ
ก็นำเจ้าหน้าที่เดินลงมาเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบ
บรรยากาศมีความสุขมาก
แล้วก็มีเพลงบันเลงต้อนรับตลอดเวลา

หลังจากนั้นนะคะผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ
ก็ได้กล่าวต้อนรับกลับบ้านอย่างเป็นทางการ

เสียสละสำหรับภารกิจครั้งนี้
บอกว่ามันเป็นภารกิจที่โอ้โหมีแต่ความเสี่ยง

จนภารกิจสำเร็จลุล่วงนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงตอนนี้กันหน่อยนะคะ
และขอขอบคุณในความเสียสละความอุตสาหะ
พยายามและความมุ่งมั่นในการปฏิบัติภารกิจ
ของกำลังพลทุกนายที่แม้จะมีอุปสรรคที่ยากลำบาก
เสี่ยงภัยจากอันตรายต่างๆ

และยังคงยึดมั่นในการปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จผล
ถือได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดี
ของการเป็นทหารของชาติ
และประชาชนอย่างแท้จริง
คุณผู้ชมครับด้านของพลเรือตรีอาภากร
อยู่คงแก้วผู้บัญชาการหน่วยซิลนะฮะ
เราเห็นหน้ากันบ่อยนะในช่วงที่มีการตั้งโต๊ะแถลงนะฮะ

ก็เปิดเผยนะครับบอกว่าต้องขอบคุณทุกภาคส่วน

เป็นเบื้องหลังสำคัญของความสำเร็จในภารกิจนี้
พร้อมนำเจ้าหน้าที่หน่วยซิลเปล่งเสียงฮูยา
อย่างพร้อมเพลียงกันดังกึกกล้องท่ามกลาง
ความชื่นชมยินดีของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ญาติพี่น้องของหน่วยซิลและประชาชน
ที่มาต้อนรับให้กำลังใจจำนวนมากครับ ขอฟัง
ครับ ถึงแม้ว่าเราได้เจออะไรต่างๆมากมายนะครับอุปสรรคเยอะแยะนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เมื่ออุปสรรคอยู่ตรงหน้านะครับ แล้วก็เราไม่ท้อถอย เราบอกว่าเราสู้ เมื่อสู้แล้วกำลังใจเยอะครับเพียบเลยการสู้ครั้งนี้

ใช้ใจนะครับผมก็ขอเราใช้ใจใช้ใจทำงานนะครับ
เราทำงานร่วมกันผมต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ในทุกๆส่วนเลยผมถ้าเอ่ยตอนเนี้ย

แต่ผมขอขอบคุณมากแม้แต่กำลังพลที่ช่วย
ขนขวดอากาศเข้าไปในถ้ำซึ่งมันยากมากเลยนะครับ
จากโถงสองไปโถงสามเนี่ยก็ลำบากพอสมควร
ก็มีน้องจากหน่วยรบพิเศษของกองทัพบกเนี่ย
ที่ที่มาช่วยพวกเราอยู่นะครับ

คือดูเข้มแข็งดูเป็นการเหมือนกับปลุกพลังจริง
ใช่ครับส่วนเมื่อกี้คนนำผู้ย่าคือพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว
แต่ว่าพอถือดอกไม้ไม่เข้ากับชุดทหาร

แต่ต้องบอกนะบอกว่าท่านถือว่ามีคีย์เวิร์ดสำคัญหลายครั้ง
เพราะว่าอย่างตอนการแถลงปิดศูนย์สอรเนี่ยนะคะ
ท่านก็บอกว่า ทหารเรือ จะไม่ทิ้งประชาชนเมื่ออุปสรรคอยู่ตรงหน้านะครับ
คำนี้คือก็พูดตั้งแต่ก่อนปฏิบัติภารกิจแล้ว

คือฝากชีวิตฝากกำลังใจเอาไว้กับทางหน่วยซิลด้วยนะคะ
ขณะที่นาวาเอกอนันต์สุราวัลผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่๑
บัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมซิลในการปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่า

ภารกิจนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคความยากลำบาก
ต้องต่อสู้กับธรรมชาติต่อสู้กับความมืดมิด

และทุกนาทีเต็มไปด้วยความเสี่ยงเต็มไปด้วยความกดดัน

เต็มใจอดทนต่อสู้และเสียสละอย่างแท้จริงครับ
ในทีมงานของหน่วยซิลทั้งหมดที่ทำงานร่วมกันอยู่แนวหน้านะครับ
ทุกคนแม้จะรู้ว่า งานที่ออกไปทำมีความเสี่ยง
ที่อาจจะไม่มีโอกาสกลับมาอีก
แต่ทุกครั้งที่จะส่งลูกทีมออกไปนะครับ
ทุกคนเต็มใจที่จะออกไปปฏิบัติงานโดยไม่มีการเกี่ยงงอน นะครับ
กับทีมงานนะครับ ซึ่งก็นึกอยู่ในใจว่า
การฝึกในหลักสูตรของหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจม
ที่หลายคนอาจจะมองว่าฝึกหนักไปเพื่ออะไร
นะครับงานนี้ก็สามารถตอบคำถามได้โดยที่ไม่ต้องอธิบายอะไรอีก
แล้วนอกจากนี้ทางด้านผู้บังคับบัญชาก็ได้กล่าวยกย่องเชิดชู
จ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
ที่เสียชีวิตในถ้ำหลวงขณะที่ไปวางขวดอากาศ
ถือว่าเป็นวีรบุรุษแห่งถ้ำหลวงที่ทุกคนจะจดจำอยู่ในหัวใจตลอดไปนะคะ
ส่วนทางด้านครอบครัวของหน่วยซิลทั้งหลาย
ก็มารอมาต้อนรับส่งกำลังใจให้เอาดอกกุหลาบสีแดงมาให้
เพราะว่าไม่ได้เจอหน้ากันตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนแล้วนะคะ
แล้วก็บอกด้วยนะคือบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าโอ้โห
จริงคนในครอบครัวก็เป็นห่วงแต่ก็ได้แต่ให้กำลังใจ
เชื่อมั่นว่าหน่วยซิลทุกคนจะสามารถปฏิบัติภารกิจสำเร็จ
พอมาวันนี้ได้มาต้อนรับกลับบ้าน
ทุกคนก็บอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวนะคะ
หน่วยซิลแต่ละคนปฏิบัติภารกิจได้
จนทั้ง สิบสาม ชีวิตปลอดภัย
และเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่กลับมาจากภารกิจครั้งนี้
หลังจากนี้ก็ต้องถูกส่งตัวไปตรวจสุขภาพนะ
ประเมินอาการตามมาตรการด้านการแพทย์ต่อไปด้วยนะคะ
นี่เป็นความภาคภูมิใจจริงนะครับ